คือเมื่อวานนี้เราเล่าไปว่ามีผู้ชายคนนึงเขาไหว้ข้ามคลองปะเหลียนที่จังหวัดตรัง
ครับปกติเขาก็จะไหว้บ่อยไหว้กลับบ้านอืมแต่กลายเป็นว่าโอ้โห
ล่าสุดไหว้ไป ไม่ถึงบ้านไม่ถึงฝั่งเพราะว่าจมซะก่อน
แล้วก็จมต่อหน้าคนอื่นด้วยนะคะคนพยายามจะช่วยช่วยไม่ได้
กว่าจะงมร่างเจอเนี่ยใช้เวลาสองชั่วโมงอืม
คนในพื้นที่ก็เลยสงสัยว่ามันเป็นเรื่องของความอาถรรพ์หรือเปล่าเขาเชื่อแบบนั้น
ครับเพราะว่าตรงนี้ค่ะมีคนจมน้ำเสียชีวิตมาแล้ว
สี่ศพโอ้โหรวมแล้วสี่ศพเขาเชื่อว่าอาจจะเป็น
พรายน้ำ ฉุดกระชากหรือดึงคนที่ว่ายน้ำอยู่ในคลองนี้จนจมลงไป
นี่นะคะ คือล่าสุดนะคะคนที่จมน้ำก็คือเป็นกรณีของนายจักรพงศ์
ผ่อนย่องอายุสามสิบเก้าปีว่ายน้ำข้ามคลองปะเหลียน
คลองนี้กว้างประมาณสิบห้าเมตรลึกสามถึงสี่เมตร
จากฝั่งเขตพื้นที่อำเภอย่านตาขาวข้ามไปที่พื้นที่หมู่สาม
ครับแล้วก็จมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตาคนแถวนั้น
แล้วก็เพื่อนเขาก็อยู่ด้วยกว่าจะเจอร่างสองชั่วโมงกว่าค่ะ
คนก็เลยร่ำลือกันเรื่องของความอาถรรพ์เพราะนี่ศพที่สี่แล้วนะคะ
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุอีก
ก็อยู่ใกล้กับสารเจ้าทวดอดำ
ก็ไปคุยกับนายเจริญเกียงเอียอายุเจ็ดสิบสามปี
เป็นชาวบ้านในพื้นที่แล้วอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุเลยค่ะ
เขาเล่าให้ฟังว่าตรงนั้นน่ะคนจมน้ำสี่ศพแล้วครับ
เป็นเรื่องของอาถรรพ์พรายน้ำ
ฉุดกระชากดึงลงไปให้เสียชีวิต
เป็นเรื่องของตัวตายตัวแทน

คนที่ตายไปก่อนหน้านี้จะไม่ได้ผุดได้เกิด
ส่วนประเด็นที่ว่าทำไมเจ้าหน้าที่กับชาวบ้าน
กว่าจะเจอร่างของนายจักรพงศ์
งมหากันนานกว่าสองชั่วโมงครับ
ก็เชื่อว่าต้องมีอะไรบังตา
ทำให้ไม่เจอร่างของคนที่จมน้ำ
นายเจริญบอกว่าส่วนตัวนะเป็นความเชื่อของคนในพื้นที่

มนต์พระมาสวดทำพิธีเพื่อให้สบายใจกันหน่อย
เพราะเชื่อว่าเป็นเรื่องของพรายน้ำ

นี่คือเรื่องของตัวตายตัวแทนแน่
ไปจะมีการมีทำบุญทำอะไรจากที่ไหมกับชาวบ้าน

ตั้มกะดี ไปล้นๆครับตั้ม มันบายใจวะ ครับ.

ตามหาเด็กชายวัยสิบขวบ
ที่ลุงเจริญบอกว่าเคยช่วยเอาไว้ตอนจมน้ำ

ตอนนี้ผู้ชายคนนี้ก็จะอายุ
ชื่อว่านายอนันต์กิติธรโพคินหรือวิทย์ค่ะ
ทีมข่าวพาในวิทย์ไปเจอลุงเจริญ
นี่นะคะพอทั้งคู่เจอหน้ากัน
แล้วก็บอกว่าหลังเกิดเหตุไปสามสิบสองปี

พ่อกับแม่ของในวิทย์จะไปขอบคุณลุงเจริญ
ก็พบว่าลุงเจริญถูกงูกัด

ในวิทย์เติบโตมีครอบครัวจากอายุสิบขวบตอนนี้สี่สิบสอง
ในวิทย์ก็ยกมือไหว้ขอบคุณคุณลุงนะคะ
แล้วบอกเลยว่าผมไม่เคยลืมนะ
นะคะผมไม่เคยลืม
เพราะว่าลุงคือผู้มีพระคุณ
มีบุญคุณมากยังนึกถึงตลอด
เหมือนกับลุงไปรับเคราะห์แทนเขาด้วยซ้ำ
ในวิทย์เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าตอนนั้นอายุแค่สิบขวบ

เล่นน้ำกับผู้ใหญ่คนนึงที่รู้จัก
ตรงนั้นเป็นโค้งที่เป็นเหมือนกับเป็นทรายดูดน้ำจะวนหน่อย
ก็เล่นน้ำอยู่ปกติพอไหว้ไปถึงกลางน้ำกลายเป็นเหมือนน้ำวน
เหมือนอะไรดึงลงไปให้จมน้ำพยายามจะตะเกียกตะกายเอาตัวรอด
พี่ที่มาด้วยก็ช่วยไม่ได้พยายามจะช่วยแต่ช่วยไม่ได้จริง
จนกระทั่งมีลุงคนนึงกระโดดน้ำไปช่วย ส่วนตัวเชื่อว่า
เรื่องเจ้าแม่กวนอิมเชื่อเรื่องนั้น เพราะว่าพ่อแม่พาไปกราบไหว้เจ้าแม่กวนอิมตลอดเลย ครับ
ธิษฐานถึงเจ้าแม่กลอิมอยู่ในใจว่าถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง
ถ้าเจ้าแม่กวนอิมมีจริงช่วยด้วยเด็กสิบขวบอะกำลังจะหมดแรงกำลังจะจมน้ำอยู่แล้ว
จู่รู้สึกว่ามีคนดึงขึ้นมาจากน้ำค่ะก็เลยรอดชีวิตมาได้
หลังจากนั้นรุ่งเช้าแม่ก็บอกเลยว่าเนี่ยคนที่มาช่วยคือลุงเจริญนะ
จะพาไปขอบคุณอ้าวกลายเป็นว่าลุงเจริญถูกงูกัด เลยไม่ได้เจอ
เหมือนกับว่าลุงเจริญไปรับเคราะห์แทนไปช่วยเขาลุงเจริญก็เลยถูกงูกัดแทนแบบนี้
ส่วนเรื่องผีพรายน้ำเรื่องตัวตายตัวแทนเขาก็บอกว่าก็อาจจะมีนะ
เพราะว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นบางครั้งเราก็ไม่ควรจะไปลบหลู่
แล้วก็เดินเดินพอถึงตรงใกล้ใกล้กลางกลางมันก็จมหายไปทั้งคู่เลย
หมายถึงเหมือนมันมันเป็นวังอะแล้วก็เดินเดินเหมือนกับจะตื้นอะแต่เดินเดินแล้วก็หายลงไปทั้งคู่
พอผมหมดแรงแล้วผมนึกในใจเลยนะผมนึกในใจว่าเจ้าแม่กวนอิมช่วยช่วยลูกด้วยช่วย
แต่ว่าก็เริ่มปล่อยตัวแล้วเพราะไม่รู้สึกแล้วพอแป๊บเดียวก็เหมือนกับพ้นน้ำมาเลยลุงดึงขึ้นมาเลย
นี่นะคะ ด้านนายสมชายสังแก้วอายุห้าสิบสองปีเป็นคนดูแลสารเจ้าทวดอาดัม
ก็เล่าให้ฟังว่าตรงนั้นคนจมน้ำบ่อยจริงจริงค่ะ ตัวนายสมชายเองก็เคยช่วยมาแล้วตั้งหลายคน
เพราะว่าจุดตรงที่เกิดเหตุมันเป็นเหมือนแอ่งกระทะค่ะแล้วก็มีน้ำวนบ้าง
แต่ถ้านับรวมเรื่องของแม่น้ำคลองปะเหลียนเนี่ยนะคะคือทั้งเส้นเนี่ยระยะทางสามกิโลเมตร
จากหัวสะพานแม่คุ้งถึงวังปริง ก็จะเป็นวังน้ำวนมีคนตายมาแล้วเป็นสิบศพ
ถ้าจะนับรวมทั้งเส้นแบบนี้นะแต่ถ้าจะนับเฉพาะส่วนจุดที่คนจมน้ำตายล่าสุดเนี่ย
เฉพาะจุดตรงเนี้ยสี่ศพครับส่วนเรื่องผีพรายน้ำเรื่องตัวตายตัวแทน
นายสมชายบอกว่ามันก็อาจจะเป็นแค่กุศโลบายของคนเท่าคนแก่
ที่เตือนเด็กขู่เด็กว่าอย่าไปเล่นน้ำแต่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
คนเคยเจอเขาก็เชื่อคนไม่เคยเจอก็อาจจะไม่เชื่อ
แต่จุดนี้ ถ้าเป็นเรื่องของหลักธรรมชาติหลักวิทยาศาสตร์มันเป็นแอ่งกระทะจริง
แล้วก็เป็นน้ำวนจริงมันก็เลยพอน้ำวนพอจมลงไป
ก็จะคล้ายกับเหมือนมีอะไรดึงให้จมไปใต้น้ำ
กุศโลบายของคนเต้าก็โลกเด็กง่ายลงไป
ในใต้น้ำเพราะว่าใต้น้ำนี่มันอันตราย
ทำใจคนใหญ่คนโตร่างกายแข็งแรงเพื่อ

ผมหมดเลย คิวกินคิว
นู้นก็เสียชีวิตทันที

มีคนจมน้ำเสียชีวิตสี่ศพแล้วเนี่ย

ช่วงไหนยังไงบ้างต้องย้อนกลับไป
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดเป็น
เด็กชายวัยสิบสองลงไปเล่นน้ำ
มีคนจมน้ำเสียชีวิต๔ศพแล้วเนี่ย
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นผู้

น้ำเสียชีวิตศพที่๓
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็น

แล้วก็จมน้ำเสียชีวิตแล้วก็